เรื่องของพื้นที่บ้านของคุณป้าทุบรถ
ข่าวนี้ข่าวใหญ่ข่าวดังครับท่านจำกันได้อยู่แล้ว
ตลาดรายล้อมบ้านคุณป้าเลย

ล่าสุดสารปกครองกลางก็มีคำสั่งให้กรทมรื้อห้าตลาดล้อมบ้านป้าออกให้หมด

ปรากฏว่ามีอยู่ตลาดนึงครับ
คนมาขายของกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
ซึ่งเป็นหลานสาวของนางสาวบุญศรีแสงหยกตรการ

ได้โพสต์ภาพตลาดเปิ้ลมาร์เก็ต
นี่ฮะตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตก็เป็นหนึ่งในตลาด

เปิ้ลมาร์เก็ตอยู่ในซอยศรีนครินห้าสิบห้า
หมู่บ้านเสรีวิลล่าอยู่ติดกับบ้านคุณป้าเลย

พ่อค้าแม่ค้ามาตั้งแผงขายสินค้าด้านหน้าตลาด
แบบไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่เกรงกลัวคำสั่งสาร

หลังจากสารมีคำพิพากษา
เช้านี้ข้างบ้านก็เป็นอย่างที่เห็น

อีกสองสามปีไม่อยากนึกถึงเลยเฮ้อคำสั่งสารก็มี
คำสั่งผู้ว่าก็แล้วนี่ฮะ ทีนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวสิเพราะว่า สำนักงานเขตประเวศนี่เขาดูแลพื้นที่นี้อยู่แล้วผอ.เขตในอดีตที่ผ่านมานี่ก็กำลังถูกไล่เช็คบินกันอยู่ครับว่าปล่อยให้ตลาดมาเปิดผิดกฎหมายแบบนี้ได้ยังไง ค่ะ

ก็เลยนำเจ้าหน้าที่เทศกิจของเขตประเวทนะครับ

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตลาดเปิ้ลมาร์เก็ต

โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าจำนวนหนึ่งนี่ครับ

เกี่ยวกับคำสั่งสารที่ออกมา
แล้วก็แนวทางปฏิบัติด้วย

หาสถานที่ให้กับผู้ค้า

เพราะที่ผ่านมาพอมีปัญหาเกิดขึ้น
ตั้งแต่เกิดคดีความคุณป้าทุบรถ
เขาก็ไม่ได้ขายของมาสามเดือน
เดือดร้อนอย่างหนักไม่มีรายได้

ไม่มีเงินค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน

ป้ายข้อความว่าตลาดนี้อยู่ระหว่างอุทธรณ์คำสั่งสาร

เอาเป็นว่าทางพอเขตประเวท

ขายไม่ได้แล้วก็ยืนยันว่า
ไม่ได้เพิกเฉยต่อคำสั่งของศาลด้วย

แต่ก็ยังมากันอีกวันนี้ก็เลยไปตั้งแต่
เช้ามืดนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกัน
ส่วนอีกสี่ตลาดรอบบ้านคุณป้า

เมื่อสิบหกพฤษภาคม

ที่เป็นตลาดรอบบ้านป้าทุบรถ

ตลาดยิ่งนาราตลาดสวนหลวงหนึ่ง
ตลาดร่มเหลืองและตลาดเปิ้ลมาร์เก็ต
แล้วก็ชดเชยค่าเสียหายด้วย